ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่พระเอกหนุ่มที่มีภาพลักษณ์ดีๆนะคะ
หมั่นเข้าวัดทำบุญถ้าพูดถึงแบบนี้เนี่ยหลายคนต้องนึกถึงพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะอย่างแน่นอน
ดูอย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเขาได้มีการไปทำบุญพร้อมกับครอบครัว
ถวายพระทหารเช้าและถวายเทียนพรรษา
แด่พระเด็จพระคุณหลวงพ่อเมืองพลวัตโธ
ที่วัดป่ามัชิมาวาดจังหวัดกาลสินค่ะ
ซึ่งหากคุณผู้ชมยังจำกันได้เมื่อครั้งที่ณเดชน์บวชเป็นพระภิกษุเนี่ย
ก็ได้เดินทางมาจำวัดที่นี่นั่นเองนะคะ
โดยภาพแห่งความปลื้มปิตินี้ถูกถ่ายทอดผ่านคุณแม่แก้ว
และผู้ที่ร่วมทริปทำบุญในครั้งนี้
ให้ได้เห็นช่วงเวลานอกจอของพระเอกแถวหน้า

โดยเฉพาะภาพการทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์
คอยดูแลพระพี่เลี้ยงของตัวเอง
ที่เดินทางไปร่วมกราบนามัศกาลหลวงพ่อเมืองที่กาลสินด้วยนะคะ

เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่มีภาพลักษณ์ดีอย่างต่อเนื่อง

ส่วนใหญ่ที่เรามักจะได้เห็นภาพของณเดชน์

แต่คนที่ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ก็คือคุณแม่ของเขา

น้องยายาไปตลอดนะ

แต่แหมช่วงนี้ยายาก็ติดภารกิจแหละเนาะ

สำหรับแฟนคลับก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจกันไป

เพราะว่าผลงานคู่นี้เขามีให้ติดตามกันแบบเรื่อยเลยเนาะ